คนหนึ่งขับรถมาเจอลูกลูกงูเห่าเลื้อยตัดหน้าในคันนานะคะสุดท้ายเนี่ยจอดรถมอเตอร์ไซค์
แล้วก็จับเจ้างูตัวนี้ใส่ขวดพลาสติกอันนี้เอากลับไปเลี้ยงที่บ้าน

ไปจับมาจะมีตำนานอะไรเกิดขึ้นอีกปะเนี่ย

แต่ว่านี่คืองูเห่าเผือกคุณ

เจ้างูเห่าเผือกย้ายไปอยู่ในตู้ปลานะคะ

เจ้าของที่เขาจับได้คือนายประทีปกลิ่นหอม
อายุสามสิบหกปีเขาไปเจอเลื้อยอยู่ที่คันนา
ก็เลยจับใส่ขวดแล้วเอามาใส่ตู้ปลา
เขาเอาไปเลี้ยงคู่กับกบอีกหนึ่งตัว
กบตัวนั้น มันจะดีใจหรือเสียใจดี

เขางูเห่า เผือกนะ อุ้ยเจ๋งจริงกบตัวนี้เก่งมากๆนะคะนายประทีปบอกว่าตอนที่เขาขี่รถมาเนี่ยเขาไปเจออยู่เห็นกำลังเลื้อยก็เลยจอดรถแล้วก็ใช้ไม้กดที่หัวงูจับใส่ขวดเอาซะเลยค่ะกลับมาที่บ้านเลยเชื่อว่างูเห่าเผือกตัวนี้จะมาให้โชคเพราะอะไรมันแตกต่างจากงูเห่าตัวอื่นๆปกติจะเโอ้ เออห็นเป็นสีดำใช่ไหมแต่อันนี้

ครับอยู่ที่ศาลาการประเรียนวัดสายทองโคกก่องที่ตำบลบัวบานอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ

ฝันเห็นเหมือนผู้หญิงแต่งชุดไทยร้องไห้อยากมาอยู่ที่วัด

หลังจากนั้นก็ฝันอีกว่ามีผู้ชายรูปร่างสูงใหญ่
เหมือนเป็นเจ้าที่บอกว่าต้องมาที่วัดนี้นะ
แล้วตอนที่ไปเจอเนี่ยเห็นว่าไปเจอที่กุฎขี้นาคเป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ
ตอนจะนำขึ้นมาอุ้ยหนักแสนหนักหนักอึ้งเลย
บอกปั๊บคราวนี้เบายกขึ้นมาได้สบายเลย

ขนลุกฮะแล้วมีคนได้โชคลาภเห็นไหม

ชาวบ้านบอกว่าได้รับทรัพย์กันหลายคนแล้ว
ล่าสุดไปส่องส่องคลำคลำลูบๆฮะ
บางคนบอกคุณดูนะดูหน้าจอนี้ให้ดีนะ

ดูก่อน ยังไม่เห็นเลย ซูมอีกได้ไหม พี่อุ๋ยเจอไหม พูดมาทั้งหมดเนี่ยยังไม่เห็นเลย โอ้โห
จอจะแตกแล้วฮะ อันนี้เป็นเรื่องความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ อะ
ตาดีได้ตาร้ายเสียก็แล้วกันนะคะ
มากันที่นางเอกลิเกเงินล้านค่ะคุณวิรดานะคะ
บอกว่าเขาขนกลองยาวไข่ต้มห้าร้อยฟองค่ะ
ไปแล้วก็มีข้าวต้มมัดสองร้อยมัดไปแก้บนหลวงพ่อผอม
โอ้โหบรรยากาศนี่สนุกสนานเลยทีเดียวนะคะ
นี่คือการรำค่ะของคุณวิรดาวงเทวันนางเอกลิเกเงินล้านค่ะ
น้องสาวของคุณกุ้งสุธิราชวงเทวันนั่นเองนะคะ
และเธอก็ยังเป็นนักร้องเพลงลูกทุ่งโอ้โหหลายคนคุ้นหู

ไปแก้บนมีขบวนกลองยาวไข่ต้มข้าวต้มมัดด้วย
ก็ไปถวายหลวงพ่อผอมค่ะที่วัดโพธารามนะคะจังหวัดชัยนาธ
บอกว่าก่อนหน้านี้สุขภาพไม่ค่อยดีคุณแม่ก็เลยไปบนขอให้เธอกลับมามีสุขภาพดีค่ะ
มีภาพถ่ายของหลวงพ่อผอมด้วยนะคะเธอบอกว่าเธอเชื่อว่าการมาบนเอาไว้เนี่ย
เลยทำให้เธอตอนนี้รู้สึกว่าสุขภาพดีขึ้นอะก็เลยศรัทธาเกิดความศรัทธาก็เลยมาแก้บน
หล่นไหมหล่นไหมได้เลขแปดค่ะกับเลขเก้า
คือครบทุกหลักแล้วมั้งฮะตั้งแต่ข่าวแรกจนถึงข่าวนี้
คุณผู้ชมเลือกดีนะ แต่
จบยังยังไม่จบคุณผู้ชมค่ะ
ใช่ไอดอลด้านตัวเลขเขามาให้แนวทางกันอีก

ครบแล้วตอนนี้พี่อุ๋ยครบหมดทุกเลขแล้ว
ชัดเจนนะคะแม่น้ำหนึ่งพิรดาบุญนี้บารมีปู่
แจกแนวทางรัฐบาลไทยสองงวดพฤษภาคมงวดสองพฤษภาคมนี้นะคะ
ให้เลขอย่างที่เห็นปรากฏหน้าจอเลยคุณผู้ชม
ต้องบอกกันนะนะคะเพราะมันชัดขนาดนี้แล้วคุณผู้ชมค่ะ
ต่อกันที่เจ๊ฟองเบียร์บ้างดีกว่า
นี่ให้แนวทางเลขห้า
พิมพ์ย้ำย้ำซ้ำซ้ำสิบสองตัว
เหมือนมั่นใจมากๆกับการจับคู่เลขห้านะคุณผู้ชมดู
ไม่ใช่หัวเราะใช่ไหมเลขห้าแถวนั้นที่ยาวๆไม่ใช่ ยาวมาก เออห้าห้าห้า ห้าหกห้าหกห้าแปด
อะไรคุณผู้ชมก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะคะต่อเนื่องกันกับพ่อน้ำสอง
มนต์สิทธิ์คำสร้อยโพสต์แนวทางพร้อมรูปตัวเอง
ถือลอตเตอรี่เป็นซิกเนเจอร์ประจำตัวคลี่เป็นพัดแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่างวดนี้เขาซื้อหลายตัวนะ
ที่คลองสวนพระสมุทรเจดีย์วัดคลองสวนนะคะ สองศูนย์สามศูนย์หกแปด

มีเลขสวยหลายเลขเหมือนกันนะเมื่อกี้ที่เห็น เดี๋ยว
เดี๋ยวอันนี้เอามาเป็นสีสันเป็นแนวทางให้สำหรับบางคน
แต่ว่าซื้อพอประมาณนะคะไปเสี่ยงโชคคุณผู้ชม